ช่วงสายของเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะร้านทองแห่งหนึ่งในอำเภอกุมภาวะปี
จังหวัดอุดรธานีนะคะมีคนร้ายค่ะบุกเดี่ยวเข้ามาเลยนะคะ
แล้วก็เอาค้อนในมือเนี่ยทุบเข้าไปที่ตู้โชว์
ในร้านทองหลังจากนั้นได้ทองแหวนทองไปเจ็ดวง
มูลค่าสามหมื่นห้าพันบาทกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมได้ทั้งหมดนะคะ
ดูภาพจากกล้องหน่อยนะคะนี่เขาเดินมาแล้วนะ
เดินดุ่มเข้ามาแบบนี้เลยนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ
มือขวามาพร้อมค้อนทุบเข้าไปแบบนี้หลายครั้งตู้โชว์โดนไปนะคะ
แล้วหลังจากทุบจนพอใจแล้วเอามือด้านขวาเนี่ย
ล้วงเอาทองนะคะได้ทองไป เป็นแหวนวงละหนึ่งสลึง
ได้ไปทั้งหมดเจ็ดวงนะคะในช่วงของการก่อเหตุ
เขาใช้เสื้อยืดสีน้ำเงินคลุมศีรษะมาด้วยนะ
แล้วก็เข้ามาในขณะที่เจ้าของร้านเนี่ยยังยืนอยู่ที่หลังเคาน์เตอร์ร้านอยู่เลยนะคะ
แล้วมือซ้ายของคนร้ายเขาถือมีดด้วยนะ
ขู่เจ้าของร้านบอกว่าไม่ให้เข้ามาใกล้นะคะแล้วก็เอาทอง
เขาบอกว่าพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยพฤติการทั้งหมด
ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีหลังจากนั้นไปขี่รถจักรยานยนต์
ที่เขาจอดไว้ที่ซอยข้างร้านทองหลบหนีไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
ร้านทองแห่งนี้ชื่อว่าห้างทองเทียรพันธ์หนึ่ง
เยื้องกับตลาดเทศบาลตำบลกุมภาวะปีอำเภอกุมภาวะปีนะคะ
พอตำรวจสพกุมภาวะปีเดินทางเข้าไปตรวจสอบ
พบว่านายภูวนัยปัญญาตระกูลอายุสามสิบสามปี
ลูกชายร้านทองยืนรอให้การอยู่เลยนะคะ
แล้วก็เล่าให้ตำรวจฟังบอกว่าขณะเกิดเหตุอยู่กับลูกจ้างสองคน
จู่คนร้ายเป็นผู้ชายผิวขาวสูงน่าจะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ
เปิดประตูร้านปรีตรงเข้ามาที่เคาน์เตอร์
แล้วพูดด้วยสำเนียงไทยกลางบอกว่าอย่าเข้ามานะ
หลังจากนั้นใช้ค้อนทุบตู้กระจกจากด้านข้างแตก
แล้วก็ใช้มือด้านซ้ายถือมีดอยู่

อย่าเข้ามา ก่อนที่จะหยิบทองในตู้โชว์
เอาไปเจ็ดวงวงละหนึ่งสลึงมูลค่ารวม สามหมื่นห้าพัน บาท
ที่เขาเอาเสื้อคลุมทะเบียนไว้แล้วก็จอดไว้ซอยข้างร้านหลบหนีไปนะคะ

ตอนเกิดเหตุนะครับผมก็นั่งนั่งนั่งเล่นอยู่ตรงตรงหน้าตู้ทองนะครับแล้วก็สักพักหนึ่ง
มี มีผู้ชายครับ ผอมสูงอยู่

ก็เอาคอนทุบตู้เลยครับ

แต่ผมก็กลัวมันเอามีดปลาผมก็เลยวิ่งเข้าไปข้างใน
ครับผมคุมหน้ามาครับคุมหน้ามาเหลือแต่ช่วงตาที่เห็น
ครับผมเราก็ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นเราก็ตกใจด้วยครับผม
ผู้กำกับสภ.กุมภาวาปีสั่งการให้ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
เพื่อหาเบาะแสว่าคนร้ายเป็นใครแล้วก็ลงพื้นที่ไปเพิ่มเติมอีกด้วย
ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ โดยประมาณ จับได้เลย
จับได้เลยนะคะทราบชื่อคนร้ายนายพานุวัฒน์เครือเนธ
อายุ ยี่สิบห้า ปีได้พร้อมของกลางเป็นแหวนทองคำหนักหนึ่งสลึง
คือตอนที่เขาเอาไปเขาเอาไปเจ็ดวงแต่ของกลางที่ได้ได้มาหกวง
เขาให้การว่าอีกหนึ่งวงทำตกหายระหว่างการหลบหนีนะคะ
ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนก็คือจากการพูดคุยกับนายพานุวัฒน์คนร้ายเนี่ย
ให้กันวกวนค่ะจับใจความไม่ได้
ลักษณะคล้ายคนสติไม่ดีนะคะ
ซึ่งข้อมูลนี้เองมันไปตรงกับคุณพ่อคุณแม่
ของนายพานุวัฒน์บอกว่านำตัวเขา
เคยนำตัวเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลด้วยอาการทางจิต
แต่ระยะหลังไม่กินยาทำให้อาการกำเริบ
และเมื่อหนึ่งวันก่อนก่อเหตุเนี่ย
ไปเจอว่าเอาผ้ามาคลุมศีรษะ
แล้วก็เอาผ้าไปปิดป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์
พ่อกับแม่ก็เลยเตือนนะอย่าไปทำเรื่องไม่ดีนะ
แต่สุดท้ายเขาก็ไปก่อเหตุชิงทรัพย์ที่ร้านทองนะคะ
เบื้องต้นถูกดำเนินคดีข้อหาชิงทรัพย์ค่ะ
กับแม่จะต้องนำหลักฐานเกี่ยวกับประวัติการรักษาทางจิต
มาแสดงเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าป่วยจริงหรือไม่